ทีนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่า
หลายคนกังวลใช่ไหมคะเรื่องของการฉีดวัคซีน
ไม่กลัวกลัวบ้างกังวลต่างนานา
ไม่กล้าฉีดทีนี้คนไปฉีดวัคซีนน้อย
เพราะฉะนั้นกลัวว่ายอดไม่ได้ตามเป้าโปรโมชั่น
ลดแลกแจกแถมในการฉีดวัคซีนก็มานะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเที่ยวแรกก่อนเลยค่ะ
แม่แจ่มเชียงใหม่นะเขาแจกอะไรล่ะที่นี่

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือคุณบุญลือธรรมานุรักษ์นะคะ
ธรรมธารานุรักษ์ค่ะซึ่งเป็นนายอำเภอแม่แจ่มนะ
เขาจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ชาวแม่แจ่ม
ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

แจก แจกลูกวัว แจกอะไร

สัปดาห์ละหนึ่งตัวจนกว่าการฉีดวัคซีนในพื้นที่แม่แจ่มเนี่ยจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เห็นไหม
นี่นะคะเดือนหนึ่งก็เท่ากับว่าแจกสี่ตัวถูกไหมฮะอาทิตย์ละอาทิตย์ละตัวถูกไหมฮะ
ในอำเภอแม่แจ่มบอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขา
ส่วนหนึ่งยังไม่มั่นใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะมาฉีดวัคซีน
ก็เลยประกาศแจกลูกวัวให้กับชาวบ้านได้นำไปเลี้ยง
เพราะว่าปกติแล้วชาวบ้านก็จะเลี้ยงสัตว์ประเภทนี้อยู่แล้วนะคะ
ถ้ามีกิจกรรมอะไรแล้วก็รณรงค์แจกวัวแจกควายแจกหมู

โดยจะแจกสัปดาห์ละหนึ่งตัวนะคะตามเป้าหมายการฉีดวัคซีนของอำเภอของเขานะคะ
จะฉีดสัปดาห์ละ สองพัน คน พอครบ สองพัน คน ครบ หนึ่ง สัปดาห์ปุ๊บ
เอา สองพัน คนนั่นแหละค่ะมาจับฉลาก
จับฉลากว่าใครเนี่ยจะโชคดีได้ลูกวัวไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ
เดือนหนึ่งก็เท่ากับว่าแจกสี่ตัวนะคะจนครบโครงการฉีดวัคซีนร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

ขยับมาที่ภาคอีสานหน่อยอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ทำข้อตกลงกับผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็ร้านจำหน่ายสินค้า
เขตเทศบาลเมืองพลนะคะกว่าสามสิบร้านในการให้สิทธิพิเศษ
ผู้ที่มารับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นทองคำรูปประพันธ์
หนักหนึ่งสลึงสามเส้นด้วยนะคะ
อำเภอพลเขามีกำหนดฉีดวัคซีนก็คือ ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคม
ตั้งเป้าผู้รับวัคซีนในพื้นที่ของเขาคือ หกพัน คน
ใครที่ฉีดเข็มแรกแล้วก็จะมีโอกาสรับรับเอกสาร
สามารถลุ้นทองคำได้ทันทีเลยนะคะ
ส่วนคนที่พลาดโอกาสก็จะนำคูปองไปรับส่วนลด
จากร้านค้าร้านอาหารต่างได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสิทธิต่างๆ
ตามข้อกำหนดโดยสิทธิ์ต่างจะมีเรื่อยไป
จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ
ก็ดีนะโปรโมชั่นฉีดวัคซีน
เป็นแรงจูงใจเนอะนะฮะ